เป็นการจุดบ้างไฟที่อุดรธานีนะคะเขาจุดกันสองลูก
ลูกแรกเป็นการจุดขอฝน แต่ว่าลูกที่สองเนี่ย ค่ะ
การจุดถวายหลวงปู่ใหญ่วัดศรีทรงธรรมที่ชาวบ้านเขานับถือกันมานานนะคะเขา
ว่าพอลูกที่สองที่จุดถวายหลวงปู่เนี่ยนะลูกพุ่งขึ้นฟ้าไปปุ๊บเนี่ย
ปรากฏมันมีดวงไฟสีขาวพุ่งตามขึ้นไปเลย
ดิฉันไม่ได้โม้อะลองดูภาพที่เขาถ่ายกันได้นะคะ
นี่คุณสุภาษาคุณผู้ชมดูดีๆนี่นี่นะคะ
บังไฟปล่อยขึ้นฟ้าไปแล้วเดี๋ยวลองดูทางทางด้านขวาของจอ
ใกล้กับสายควันของบ้างไฟที่ปล่อยขึ้นไป
เดี๋ยวคุณจะเห็นเป็นเหมือนดวงไฟนี่
เห็นไหมคะ สีขาวขาว พุ่งตามขึ้นไป
ดิฉันก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องกล้องก็เลยตอบไม่ได้
แต่ความเป็นไปได้มันก็มีเหมือนกันค่ะ

ลูกที่คุณผู้ชมเห็นที่เราเปิดภาพให้ดูเนี่ยตอนนี้

บ้างไฟก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ลูกสองเนี่ยค่ะมันมีดวงไฟสีขาวเนี่ยวิ่งตามขึ้นไปอย่างที่เราวงให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้นี่เลยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้นี่คือบารมีหลวงปู่ใหญ่แน่เลย
มันอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีก็ได้นะว่าฝนเนี่ยจะตกต้องตามฤดูกาล
ชาวบ้านหนองกล้าก็จะได้อยู่ร่วมกันแบบร่มเย็นเป็นสุข
อันนี้เป็นภาพที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะคะ
ชาวบ้านก็ฮือฮาบอกว่าเอ๊หรือมันเป็นเพราะใช้กล้องมือถือถ่ายหรือเปล่า

เออแต่ฝั่งความเชื่อบอกโอ้นี่คือบารมีแน่นอน
แล้วก็มีประชาชนหลายคนเลยนะคะเดินทางมากราบไหว้ขอพรจากปู่ใหญ่ศรีทรงธรรม
ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์ที่วัดด้วย
พระอาจารย์มหานนทพรอานนโทเจ้าอาวาสวัดศรีทรงธรรมนะคะ
ก็ทำพิธีค่ะจุดทูปกำยานสวดมนต์
แล้วเขาบอกทูบที่จุดกลายเป็นตัวเลขด้วยนะคะ
แล้วดันเป็นตัวเลขที่บังเอิญไปตรงกับตัวเลขในขันน้ำมนต์ที่ทำในตอนเช้าด้วยนะคะ
แต่แบบนี้คุณฟังดีคุณอย่าเพิ่งอุ๊ยคุณผู้ชมที่บ้านอย่าเพิ่งอุ๊ย
พระอาจารย์ท่านบอกแบบนี้ค่ะอาตมาไม่สนับสนุนให้ญาติโยมเล่นการพนันนะ
คนเราเนี่ยจะมีทรัพย์สินใช้จ่ายมันต้องขยันประหยัดอดทนทำมาหากิน
อย่าไปหวังกับการพนันแต่ถ้าอยากจะหอมปากหอมคอกับสลากกินแบ่งรัฐบาล

แต่ดิฉันสาธุก่อนแล้วกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
ถ้าคุณขยันก็ขอให้ได้เงินได้ทอง เอาแต่เรื่องของ เรื่องของสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ ก็นั่นแหละ เออ ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ค่ะ